สวัสดีครับ

กับการเฉลยคำถามสี่ข้อนะครับ
ว่าครอบครัวของคุณยายเทียนจากจังหวัดพิจิตร
จะสามารถคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดได้หรือไม่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ผม ก็รอดูเฉลยพร้อมกับครอบครัวเราเหมือนกันครับ
ซายมาลุ้นกันเนอะ
ว่าวันนี้เราจะได้ทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่นะลูกเนาะ

ถ้าพร้อมแล้วมาฟังเฉลยข้อแรกนะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องจังหวัดพิจิตรครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สาราริมน้ำภายในวัดบึงนารางมีชื่อว่าอะไร

ยายเทียนเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่งสาลาวันแม่

ถ้าถูกข้อแรก ห้าพัน บาทนะครับ
เรามาลุ้นว่าไม่ให้ผิดแม้แต่ข้อเดียว
จะได้มีโอกาสลุ้นเงินล้านกลับไปบ้านหรือไม่

สาราวันแม่นะครับหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสาราจตุรมุขสองนั่นเองนะครับ
ยายตอบถูกนะครับและทำได้สามารถต่อลมหายใจให้กับครอบครัวคว้าทุนต่อชีวิตตอนนี้ ห้าพัน บาท

กับคำถามเรื่องนี้จะสามารถคว้าเงินหมื่นกลับไปได้หรือไม่นะครับ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องน้องซายครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วันที่น้องซายเกิดตรงกับวันขึ้นกี่ค่ำเดือนอะไร

ซึ่งแม่แมะเลือกตอบตัวเลือกที่สองขึ้นหกค่ำเดือนเจ็ด

ก็คือ ขึ้นแปดค่ำ จริงในใบเกิดนะครับของน้องนะฮะน้องซายก็คือจะมีไว้หมดเลยว่าขึ้นกี่ค่ำเดือนอะไรนะครับ
อีกสองข้อที่เหลือลุ้นกันอย่างเดียวว่าจะได้เงินหมื่นและเงินแสนกลับบ้านให้ได้
กับคำถามเรื่องบ้านของเราครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ข้อความที่เขียนเตือนถึงวันที่ต้องหว่านข้าวบริเวณคานบ้านคือวันอะไร

พ่อชายเลือกตอบตัวเลือกที่สี่วันศุกร์ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกครับ

ยายเขียนเอาไว้จริงนะครับแล้วก็เขียนไว้หลายที่มาก
ก็อย่างที่พี่เขาตอบมาก็คือวันศุกร์ทำได้แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณยายเทียนนะครับจากจังหวัดพิจิตรตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิต
อีกหนึ่งข้อจะสามารถคว้าเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่

ความสุขนะครับเหมือนกับครอบครัวที่มาในวันนี้เขาต่อสู้กันบนความ